คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างต้องบินไปเมืองนอก

เลิศนะคะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยนะคะว่าหางปลาเนี่ยยาวไปสามบ้านแปดบ้านเขาว่าอย่างนั้นนะคะ

บอกว่าตอนนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้เลยนะว่าจะเลือกชุดไหนดี
แต่ว่าแอบกระซิบบอกเลิกดีมาแล้วนะคะว่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้า

ที่กลุ้มใจที่สุดคือยังไม่ยังไม่มีชุดในใจเลยค่ะคือ
มันยากเหมือนกันนะคะคือยังไม่รู้เลยค่ะ
เหรอคะ ด้วยเห็น ว่าพี่ขันก็มีส่งข้อความ อวยพรส่วนตัวพี่ริต้า ด้วย ใช่ ใช่ ค่ะเขาเป็นคนที่แบบเป็นคนหนึ่งที่เขาน่ารักอะค่ะแล้วก็ถึงริต้าจะ

อันนี้ก็เป็นความน่า
รักของเขาอะค่ะแล้วเขาก็มีความที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะตัวริต้าก็รู้สึกดีใจที่เขา
อยากรักษามิตรภาพความเป็นเพื่อน
ถึงว่าเราไม่ได้คบกันแล้วแต่ว่าเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตลอด
แบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะคนบันเทิงถึงจะเลิกลากันไป
แต่ความสัมพันธ์เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องในวงการเออมันก็ยังมีอยู่

ก่อนหน้านี้สัมภาษณ์พี่ขันพี่ขันเองเขาก็ร่วมแสดงความยินดีกับริต้าด้วยจริง
แต่ว่าหลายคนอยากรู้ว่าพี่ขันจะไปร่วมงานไหม
ขันเองเขาบอกว่าเดี๋ยวดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่ง